เดี๋ยวเราลองดูจากตัวรายงานพิเศษ

น้องเก๋น้องเก๋ค่ะ รัตนธารากูลนะคะ
ตอนแรกอุบไว้ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกแล้วแหละ

เอ่ยถึงนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
ชื่อของเก๋ร้อยเอกหญิงประภาวดีเจริญรัตนธรากุล

หลังเคยได้สร้างชื่อด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก
ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งเหรียญทองครั้งนั้นทำให้เธอ
กลายเป็นฮีโร่ของชาวไทยทั้งประเทศ
จุดไหนที่พี่สำเร็จมากที่สุดในการเล่นกีฬา

เพราะว่าต้องบอกว่าเป็น
เขาเรียกว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักกีฬาทุกคน
ที่อยากจะเข้าร่วมกีฬานี้แล้วก็คว้าเหรียญมา
ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นก็ถือว่า
มันเป็นอะไรที่สูงสุดของชีวิตนักกีฬาแล้ว
จากความสำเร็จและเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
ทำให้เธอได้รับเกียรติให้เป็นผู้จุดไฟคบเพลิง

ซึ่งเป็นมหากรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
เก๋ยอมรับด้วยว่ารู้สึกภาคภูมิใจ

ก็ถือว่าได้รับเกียรติค่อนข้างสูงนะคะ
ที่เราได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้
ก็ต้องถือว่าเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอยู่แล้ว
ก็ต้องถือว่าก็ยินดีที่
แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเข้าร่วมกันครั้งนี้ค่ะ

ที่ทำให้เก๋ประสบความสำเร็จ

ส่วนหนึ่งคือการผ่านเวทีกีฬาแห่งชาติ

ทำให้มีแรงผลักดันที่อยากติดทีมชาติไทย

เพราะว่าต้องบอกว่าเราต้องเจอรุ่นพี่
เพราะว่าเราขึ้นมาจากระดับเยาวชน

ก็ตอนนั้นรู้สึกได้แค่ทองแดง
เพราะว่ายังมีรุ่นพี่ที่ค่อนข้างมีฝีมือค่อนข้างเก่ง

เป็นโอกาสของเราที่ได้สู้กับ รุ่นพี่

ฝีมือเราจะต้องพัฒนาขึ้นอีกแค่ไหน

ทำให้เธอมองว่านักกีฬารุ่นน้องในปัจจุบัน
ก็มีโอกาสแสดงศักยภาพตัวเองในเวทีแห่งนี้
และก็เป็นโอกาสที่จะก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนทีมชาติไทย

ก็ต้องบอกน้องๆว่าตรงนี้กีฬาแห่งชาติ

ที่จะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ผลงานตัวเอง

แล้วก็มีความสามารถเท่าไหร่ก็แสดงให้เห็น
เพื่อที่จะเป็นหนทางในการติดทีมชาติต่อไปค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันเก๋จะเลิกเล่นกีฬามาแล้วสี่ปี

คือการได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติ

ที่เปิดเส้นทางให้เดินตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง
สู่การติดทงทีมชาติไทยบนหน้าอกให้เป็นจริง
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน